เมื่อวานนี้มีเหตุทำให้ชาวบ้านเขาตื่นตนก

คิดว่าเป็นการก่อการร้ายหรือเปล่า
สุดท้ายเป็นเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด

ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ขณะที่เกิดเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
แล้วก็มีสายไฟฟ้าสายสื่อสารต่างถูกไฟไหม้ไปด้วย

ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาตื่นตนกตกใจคิดว่าเฮ้ยมีการก่อการร้ายหรือเปล่า
ในพื้นที่ของเราก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยดับเพลิงเข้าไประงับเหตุนะครับ
สอบถามนายทางด้านของประธานชุมชนเสมรีนะฮะ
เปิดเผยถึงสาเหตุในครั้งนี้บอกว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าที่เสาไฟมันลัดวงจร
ทำให้มันลุกไหม้นะฮะทั้งสายไฟสายสื่อสารแล้วมันก็ระเบิดตุ้มตั้มขึ้นมานะฮะ
โชคดีเข้าไปควบคุมสถานการณ์ได้เร็วดับเพลิงได้เร็ว
ไม่ได้ลุกลามไปยังบ้านบริเวณของประชาชน
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็สร้างความตกอกตกใจให้กับประชาชน
เพราะว่าเกิดตอนกลางคืนด้วย
ชาวบ้านไม่น้อยเนี่ยได้ยินเสียงแบบนี้แล้วหลายคนออกไปยืนนอกบ้านเลย
เฮ้ยมันก่อการร้ายหรือเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่า
แต่พอรู้ว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้เสาไฟทุกคนก็สบายใจ
แล้วก็กลับเข้าไปบ้านของตัวเองตามปกติ
แต่ก็ดีทุกคนก็ช่วยกันระแวดระวังเอาไว้ก่อนนะครับ